พูดเรื่องแรกในเรื่องของสุขภาพกันหน่อยดีกว่านะคะ
เฉียดก็แล้วเฉียดก็อีกตรวจแล้วตรวจอีก

ยังรอดปลอดภัยอยู่นะในสถานการณ์โควิดของเธอ
แต่บอกเลยว่าเขามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง
เพราะว่าแต้วเนี่ยออกกำลังกายเยอะจริงนะคุณผู้ชม
กิจกรรมในช่วงกักตัวของเธอก็น่าจะเป็นนี่แหละค่ะ

ออกกำลังกายเลยแล้วออกอย่างสม่ำเสมอแล้วออกแบบหนักด้วยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอยากจะสร้างสีสัน
แน่หลายคนจับสังเกตว่าเอ๊ะทำไมลงเกี่ยวกับตัวเลขเยอะจัง
นั่นสิมันใกล้ช่วงวันแบบเสี่ยงดวงหรือเปล่านะคะ
อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะคะ
เอวยี่สิบสี่อุ๊ยเอวเล็กมากอายุ
ไม่รู้จะโฟกัสอะไรดีก่อนเลย